ทุกผู้ชมครับมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในรถแท็กซี่คันหนึ่งนะครับ
เมื่อตีสองครึ่งคืนที่ผ่านมาแถวบางพลีสมุทรปราการโชเฟอร์แท็กซี่นี่แทบช็อกเลยนะฮะ
เพราะผู้โดยสารเนี่ยใช้มีดปาดคอตัวเองอยู่ในรถนะฮะ
บาดเจ็บสาหัสนะครับ เหตุการณ์นี้นี่ฮะเกิดขึ้นตีสองครึ่งคืนที่ผ่านมา
นี่ในรถนะครับท่านผู้ชมครับปาดคอตัวเองอยู่อย่างนี้นะครับ
สพบางพลีที่สมุทรปราการได้รับแจ้งเหตุก็เลยมาตรวจสอบ
คนเจ็บอยู่ในแท็กซี่บาดเจ็บสาหัสอยู่กลางสี่แยกไฟแดงคลองขุดมุ่งหน้าบางพลีนะครับ
ในพื้นที่ตะบนบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ทางป่อเต็กตึงก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล แท็กซี่คันนี้เนี่ยเป็น
โยต้าสีเขียวเหลืองนะครับจอดอยู่กลางถนนเลย
ประตูหลังฝั่งซ้ายเปิดอ้าอยู่ คนเจ็บชื่อนายสมพรสูงรัง
อายุสามสิบแปดปีเป็นชาวร้อยเอ็ดตอนที่มาช่วยกันเนี่ย
สภาพแบบหายใจรวยรินแล้ว เลือดไหลท่วมตัวไปหมด
มีบาดแผลชะกันนะครับเป็นบาดแผลเนี่ย
เป็นมีดที่บาดเข้าที่ลำคอ แล้วก็ใต้ราวนมซ้ายหน้าท้องเนี่ย
มีแผลถูกแทงด้วย ที่พื้นรถมีมีดปอกผลไม้ยาวสี่นิ้ว
เปื้อนเลือดตกอยู่สองเล่มนี่ฮะโอ้โหนี่สองเล่มเลยนะครับ
คนขับรถแท็กซี่คันนี้ชื่อนายเฉลิมชัยชัยศรีหาอายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับ
คนนี้ครับนี่ยืนแบบช็อกเลยตัวสั่นอยู่ข้างถนน
เฉลิมชัยโชเฟอร์แท็กซี่เนี่ยบอกว่าอย่างนี้
คนเจ็บที่ชื่อนายสมพรนะ เรียกแท็กซี่มาจากปากซอยประชาอุทิศเจ็ดสิบหก
เมื่อคืนที่ผ่านมา แล้วบอกว่าให้ไปส่งที่บางนาหน่อย
สั่งให้ขึ้นทางด่วนด้วย ขึ้นทางด่วนเสร็จ
บอกให้เปลี่ยนไปเส้นถนนกาญจนาตัดเข้าปู่เจ้าสมิงพราย
ให้ข้ามสะพานภูมิพลอีก ค่ะ
ตอนนั้นก็ยังไม่คิดอะไรเอ้าไปก็ไปผู้โดยสารเขาสั่งไปก็ไป
ขับรถไปเรื่อยพี่เฉลิมชัยบอกว่าผู้โดยสารเนี่ยคือนายสมพรที่นั่งอยู่เบาะหลังเนี่ย
สั่งให้เปลี่ยนเส้นทางอีก บอกเดี๋ยวจะไปลงตรงหน้าช้างสามเสียน อืม
ก็ขับไปถึงไปเจอตำรวจตั้งด่าน นายสมพรบอกขับไปที่อื่นดีกว่ายังไม่ลง
ให้เปลี่ยนเส้นทางแบบเปลี่ยนไปเรื่อยเหมือนกับคนฟุ้งซ่าน
สุดท้ายบอกจะไปเซ็นทรัลบางนา ค่ะ คือมันเที่ยงคืนแล้ว คือจะตีหนึ่งอยู่แล้ว
สุดท้ายถามไปถามมาบอกจะไปทะเลบางแสนจะไปชนบุรี
จนต้องแบบคือเชื่อไหมพี่เฉลิมชัยแกขับพาไปถึงบางแสน
ไปก็ไปไปถึงบางแสน แต่ว่าพอไปถึงบางแสนเริ่มรู้สึกไม่ไหวแล้ว
จอดรถหน่อยแล้วหันไปถามบอกโอ้โหนี่คุณลูกค้าฮะผู้โดยสาร
มิเตอร์ตอนนี้เนี่ยขึ้นมาหลายร้อยแล้วนะ คือถ้าขับวนไปเรื่อยแบบนี้เนี่ย
บอกว่านี่พี่รหัสนี้นะถ้าพี่ไม่ไว้ใจเนี่ยพี่ไปกดเงินค่าแท็กซี่ได้เลย
จะเอาเท่าไหร่ก็ได้กดตามสบาย
พี่เฉลิมชัยเขาก็หาที่กดเงินนะฮะ
ลงไปกดเงินไม่มีเงินสักบาท
ยุ่งแล้วขึ้นมาบนรถบอกโอ้โหทำไมทำกับพี่แบบนี้ไม่สงสารพี่เหรอ
สั่งให้ขับวนไปเรื่อยอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายเนี่ยไม่มีเงินเนี่ย
นายสมพรก็บอกกับโชเฟอร์แท็กซี่บอกว่า
จังหวะนั้นพี่เฉลิมชัยสิโชเฟอร์เนี่ยขับย้อนกลับมาซึ่งนายสมพรผู้โดยสารเนี่ย
ทีนี้เริ่มพูดแล้วบอกผมทะเลาะกับแฟนมามีคนตามล่าตัวผมอยู่
แล้วทำท่ารับมีดอยู่ที่เบาะนั่งผู้โดยสารข้างหลัง
เฉลิมชัยบอกว่าตอนนั้นผมก็จอดรถสิฮะจะอยู่ทำไมล่ะครับตกใจกลัวฮะ
ถึงกลางสี่แยกไฟแดงพอดีแถวบางพลีจอดรถวิ่งลงมาจากรถมาขอความช่วยเหลือนะ
แล้วนายสมพรนั่งอยู่ในรถคนเดียวเนี่ยพอกลับมาดูกันอีกที
ใช้มีดแทงตัวเองแล้วก็ปาดคอตัวเองไปแล้ว
โชเฟอร์แท็กซี่บอกว่าตอนที่ขับรถวนไปวนมาตามที่นายสมพรคนเจ็บสั่งเนี่ยนะฮะ
ทั้งหมดที่ขับไปเนี่ยสองร้อยสามสิบแปดกิโลเมตรนะครับเงินค่าแท็กซี่เนี่ยพันกว่าบาท ตรงไปเหรอตรงไปตรงไปเขาบอกอย่างเงี้ยพอไปตรงไปเขาก็ตรงไปให้ผมไปเรื่อยยันไปถึงเกือบถึง
แสนนะครับ แล้วเขาก็บอกให้ผมกดมิเตอร์ทิ้ง รอบนึง แล้วผมก็กดใหม่อีกรอบหนึ่ง
แล้วก็ผมก็เลยว่าพี่แล้วพี่จะมีตังค์ให้ผมไหมเนี่ยมาไกลขนาดเนี้ย
เขาบอกว่ามีมีมีเอาเฮ้ยเอาบัตรเอทีเอ็มไปกดน้องไปกดดีกว่าเขาบอกไม่ไม่
มีดปลดมีดสองเล่มครับมีดปอกผลไม้สองเล่มเขาวางให้ผมเห็นตั้งแต่
ตั้งแต่ที่ผมบอกให้เขาลงตั้งแต่แรกแล้วตอนนี้เขาก็แควกแควกแควกตลอดครับ
แล้วผมก็เอาละผมก็เลยไม่กล้าที่จะไล่เขาแล้วทีนี้
ผมคิดว่าผมจะจอดไฟแดงไหนที่คนเยอะแล้วผมจะดับเครื่องแล้วผมจะลง
นี่ฮะพี่เขาตั้งสตินะฮะท่านผู้ชมครับสภ.บางพลีสันนิษฐานว่า
นายสมพรคงจะเครียดหรือไม่ก็อาจจะมึนเมาอะไรหรือเปล่า
ก็เลยก่อเหตุแบบนี้นะครับก่อนเกิดเหตุลักษณะเหมือนกับหวาดระแวงด้วยนะครับ
เดี๋ยวต้องรอผลการตรวจสอบหาสารเสพติดในร่างกายนะส่วนเรื่องดำเนินคดีอะไรพวกนี้ก็ต้องว่ากันไปตามข้อมูลต่างนั่นแหละ
เอาเป็นว่าอาการบาดเจ็บตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วแต่ยังอยู่ที่โรงพยาบาล
ค่ะ เดี๋ยวต้องตามญาติญาติเขาให้มาดูเรื่องของอาการบาดเจ็บด้วยนะฮะ อืม